วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐตัวโต

กศธชห้ามชี้นำการเมืองสั่งเคร่งครัดช่วงเลือกตั้ง
กรกตยืนยันยื่นภาษีย้อนสามปี
เพื่อไทยเคาะส่ง สองร้อยสี่สิบเก้า สสเขต
เรื่องของการที่จะส่งผู้สมัคร

ใช่ครับส่งผู้สมัครแต่ละพักเนี่ย
จะส่งผู้สมัครระบบเขตเนี่ย

หรือจะส่งกี่ท่านกี่คนนะครับ
เพราะว่ารายชื่อของคนที่จะต้องลงสมัครเนี่ย

วันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์

ดังนั้นเรามาดูการเตรียมความพร้อมของแต่ละพรรคกันหน่อยนะครับ
แล้วก็ขณะที่ทางด้านหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
ยังมีเวลาในการประกาศบัญชีบรายชื่อ

เพราะว่ารายชื่อที่จะถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี

ก็ต้องประกาศในห่วงของวันรับสมัครเหมือนกัน

ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายอุตมะสาวนายน

กระบวนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
ในบัญชีพักตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว

ยังไม่ถึงจุดที่ต้องไปทาบทามใครเลย
เพราะยังมีเวลาไปจนถึงวันสุดท้ายของการรับสมัคร

แต่มันก็มีรายชื่อเผยออกมานิดนะนะครับ

ชื่อของนายอุตมะนะฮะ

นายกรัฐมนตรีพยายามสั่งอยู่ตลอดเวลา
เร่งให้รัฐมนตรีทุกคนปิดจ๊อปปิดงาน
พยายามเดินหน้าทุกโครงการให้เห็นผล
ส่วนที่ตัวเองมีภารกิจเดินทางไปรถโชว

ตั้งแต่ สามสิบ มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นี้
หากอีกสามรัฐมนตรีลาออกก่อนเดินทางไป
ตัวเองก็คงไม่ได้ไปแน่นะครับ
เรื่องของสี่รัฐมนตรีที่ถูกจับตามองว่าจะลาออก
เมื่อไหร่นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ฟังเสียงของผลเอกประยุทธ์จันโอชา

นี่เป็นเสียงของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ระหว่างที่ท่านเป็นประธานวันสถาปนา
โรงเรียนเตรียมทหารครบรอบ หกสิบเอ็ด ปี
โดยย้ำให้ผู้ที่อยู่ทั้งในและนอกราชการ

พาประเทศชาติไปสู่ความสงบสันติ
ทำให้ประชาชนเห็นว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชน

ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่ง
และรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยการคัดสรร

นายกยังปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงอนาคตทางการเมือง
โดยระบุสั้นเพียงว่าขอให้ไปดูที่กฎหมาย
ช่วงนี้ถ้าถามเรื่องการเมืองนายกจะยิ้มอย่างเดียวนะ

ไม่พูดนะขึมเลยค่ะนิ่งเลยค่ะ

ไม่ใช่บ๊ายบายแต่แบบไม่เอาไม่ตอบ

หันมาเหลียวนิดหน่อยนะ

กรกตก็มีความเคลื่อนไหวหนักอยู่เหมือนกันนะครับ

ที่การกรกตย้ำว่าวันสมัครสอสอ
ทุกคนจะต้องเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน

เรื่องของการยื่นแบบภาษีบุคคลธรรมดาย้อนหลังสามปี
คือปี๕เก้าถึงปีสองพันห้าร้อย
ยังย้ำนะยังเป็นช่วงสามปีนี้นะคุณนะ

ผู้สมัครทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการหาเสียง
โดยขณะนี้ยังสามารถแจ้งต่อกรกตได้ว่า
จะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียใดอย่างละเอียด
ทั้งชื่อรูปภาพเพื่อป้องกันการใช้บัญชีปลอม

สัปดาห์หน้าได้เชิญไลน์แห่งประเทศไทยมหาบรือ
ถึงกรอบวิธีคิดนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูโซเชียลมีเดียเขาจะคิดเงินคิดทองยังไงนะครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบในการหาเสียงผ่านโลกโซเชียล
ส่วนเรื่องของการยื่นภาษียังย้ำไว้ปี ห้าเก้าถึงหกหนึ่ง
แล้วบอกว่าใครที่จะสมัครยังสามารถยื่นได้ทัน
คือเขาเปิดให้ยื่นตั้งแต่มกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
ดังนั้นใครยังยื่นไม่ครบก็ยังไปยื่นได้อยู่ทันแน่นอนนะครับ
ขณะที่สภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะคะได้จัดงานสัมมนาหัวข้อ
นโยบายเศรษฐกิจและตลาดทุนไทยภายใต้รัฐบาลหลังเลือกตั้ง
งานนี้ก็มีการนำจากเจ็ดพักการเมือง
มาร่วมประชันวิสัยทัศน์นโยบายด้านเศรษฐกิจกันคึกคักเลยนะคะ
โดยนายภัยบูลนรินทรางกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย
รับว่าสถานการณ์ภายหลังการเลือกตั้งไม่มีความกังวลอะไรมาก
ไปกว่าการที่รัฐบาลใหม่จะไม่มีเสถียรภาพค่ะ
โดยทางตลาดทุนไม่สนใจว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาล
จะเป็นรัฐบาลเก่าหรือใหม่ก็ได้
แต่ขอให้นโยบายสร้างความเชื่อมั่นและทำจริง
หากได้พักเดิมก็เป็นเรื่องดีค่ะในการสารต่อนโยบาย
เช่นเดียวกันถ้าหากเป็นรัฐบาลใหม่ที่ยืนยันว่าจะสานต่อนโยบายที่เริ่มไปแล้ว
ก็ทำได้ไม่มีปัญหานะคะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวอีกฝ่ายหนึ่งนะคะของพักการเมือง
ก็ยังคงมีการเดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่อง
ทยอยเปิดตัวผู้สมัครในแต่ละพื้นที่ค่ะ
กว่าจะมีความชัดเจนจากกรกตก็ตาม
โดยในส่วนของพักพลังประชารัฐ
มีการรื้อบัญชีก่อนเคาะตัวผู้สมัครระบบเขตกันอีกรอบหนึ่ง
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะคะ มีแนวโน้มสูงที่จะส่งลูกชายนายบุญทรงเตริยาภิรมย์
นั่นก็คือนายเดชนัทธวิทย์ลงที่เขต
ห้า อืมนะครับแล้วก็พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เขาบอกว่าใกล้จะวางตัวผู้สมัครสอสอทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
เสร็จแล้วเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้

เริ่มที่ผู้สมัครสสกมสามสิบเขตเป็นชุดแรกเปิดตัวกันก่อนเลยนะครับ
ส่วนพักเพื่อไทยเองก็เคาะแล้วเหมือนกันนะครับ
จะส่งสอสอสองร้อยสี่สิบเก้าเขตนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ผู้สิทธิ์รายงานจากภักดิ์เพื่อไทยว่า
คณะกรรมการสัญหาผู้สมัครสอสอภักดิ์เพื่อไทย
ประชุมสรุปจำนวนยอดผู้สมัครสอสอที่จะส่งแล้วนะครับ
โดยจะส่งผู้สมัครสอสอระบบเขตทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า เขต
ในกรุงเทพมหานครตัดสินใจส่งผู้สมัครทั้งสิ้น ยี่สิบสอง เขต
ส่วนผู้เสนอตัวลงสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อมี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
และก็ที่น่าสนใจก็คือมีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
และมีนายชัดชาติสิทธิพันธ์
ก็แสดงความประสงค์ในส่วนที่จะสมัครเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วยนะครับ
ส่วนช่วงเที่ยงวันนี้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่จะเปิดตัวว่า
ที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครของพรรคที่จะส่งครบเลย
ก็รอติดตามว่าแต่ละพักจะส่งกันยังไงบ้าง
แล้วก็รอเรื่องของการสมัครผู้สมัครสอสอกันหน่อย
วันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ